สวัสดีครับ พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
วันนี้ก็เป็นวันเลือกตั้งนะครับ
นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
หน่วยเลือกตั้งของเราทั่วประเทศเนี่ยนะครับ
มีทั้งหมด เก้าหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบ หน่วยเลือกตั้งนะครับ
ก็อยู่ อยู่แทบจะทุกตำบลนะครับ
แล้วก็ใกล้ๆกับบ้านท่านก็มีหน่วยเลือกตั้งนะครับ
ก็จากการที่ได้รับรายงานเนี่ยนะครับ
เปิดหน่วยเมื่อเวลา แปดนาฬิกานะครับ
ทุกหน่วยก็เปิด หีบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
จากการที่รับรายงานและจากประสบการณ์ของตนเองด้วยนะครับ

ในส่วนของผมก็ที่เขตภาษีเจริญนะครับ
ปรากฏว่าก่อน แปดนาฬิกาก็มีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย
เข้าคิวรอแล้วนะครับ ก่อนเปิดหีบอีกนะครับ
ปรากฏว่ามี ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยนะครับ
ให้ความใส่ใจให้ความสนใจอย่างมากครับ
อย่างไรก็ตามครับเราเปิด ให้ลงคะแนน
ตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทั้งหมดก็ เก้า ชั่วโมงนะครับ
แล้วบัตรเลือกตั้งนะครับก็อยู่เขตไหนก็อยู่เขตนั้นนะครับ
ไม่มีไม่มีลักษณะที่เป็นหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้า
นอกเขตอย่างที่ผ่านมานะครับ
แต่ในช่วงนี้ก็คือเนื่องจากว่าเป็นหน้าร้อนนะครับ

เพราะว่าถ้าไปเข้าคิวนานๆแล้วเนี่ยอาจจะ ไม่ไม่สะดวกนะครับ
เมื่อเช้าก็เยอะพอสมควรเลยละครับ
ก่อน แปดนาฬิกาก็มาเข้าคิวกันแล้วนะครับ
ก็ทางกรรมการประจำหน่วยก็เปิดให้ใช้สิทธิ์นะครับ
ก็ค่อนข้างจะ คนค่อนข้างจะเยอะนะครับ

แต่ว่ารับรองว่าทุกคนได้ใช้สิทธิเลือกตั้ง

เพราะว่าหลังจากปิดหีบ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะครับ
ใครที่อยู่ในบริเวณหรือไปรายงานตัวกับกรรมการประจำหน่วย

อยู่ในบริเวณ ที่อาณาที่เขตเขตในเลือกตั้งนั้นๆนะครับ
ในเขตในในหน่วยเลือกตั้งนั้น นะครับ

ในช่วงเช้าที่ผ่านมานอกจากจะต้องมาเข้าคิวรอ
ค่อนข้างจะใช้เวลาแล้วเนี่ยนะครับ
อันที่สองก็คือว่ามีกรรมการประจำหน่วยบางหน่วยนะครับ
ฉีกบัตรเลือกตั้งก็ฉีกเอาต้นขั้วไปด้วยนะครับ
อันนี้ไม่เป็นไรครับเมื่อก็มีการบันทึกนะครับ
มีการลงบันทึกได้นะครับว่า มีเหตุอันนี้อันนี้ขึ้นนะครับ
เหตุต่างๆมีมีสมุดบันทึกให้บันทึกรายงานเหตุนะครับ
อันที่สองต้นขั้วบัตรที่ที่ที่อยู่แล้วพับบัตรส่งลงไปในหีบนะครับ

ตอนนับคะแนนก็คงต้องต้องกรรมการหน่วยก็ต้องเอาเอาต้นขั้วนั้นออกไปนะครับ
อีกอันหนึ่งก็คือเอ่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่ได้ลงลายมือชื่อในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง นะครับ
อันนี้ไม่เป็นไรครับ เพราะว่านอกจากลงลายมือชื่อในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งแล้วไม่ได้ลงแล้ว
แต่ในต้นขั้วบัตรนะครับก็ลงลายมือชื่อได้นะครับ
คนที่ลงลายมือชื่อไม่ได้ก็อาจจะใช้การพิมพ์ลายนิ้วมือได้นะครับ
สรุปเรื่องร้องเรียนนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับสรุปได้ว่าเป็นเรื่องแจกเงินห้าสิบสี่เรื่อง
จำหน่ายสุราเกินเวลาหนึ่งเรื่องนะครับโพสต์ข้อความหาเสียงเกินเวลาสองเรื่อง
บริษัทไม่ให้หยุดงานหนึ่งเรื่องนะครับฉีกบัตรเลือกตั้งนะครับ
เมื่อเช้าได้รับรายงานนะครับว่าที่จังหวัดลำพูนมีฉีกบัตรเลือกตั้งด้วยนะครับ
ก็อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่ต้องดำเนินการสืบสวนสอบสวน ส่วนเป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็ส่วนตำรวจก็จะดำเนินคดีไปนะครับ ส่วนกรณีเรื่องแจกเงินนะครับ ที่ได้รับแจ้งเข้ามานะครับ
ก็ต้องมีการไต่สวนสืบสวนดำเนินการที่เกี่ยวกับเรื่องกระบวนการต่อไปนะครับ
ครับในส่วนนี้ก็ในรอบเช้าเนี่ยนะครับก็เหตุการณ์ที่ที่ที่ที่ที่แจ้งมาเนี้ยก็คง คงพอจะประมวลได้นะครับในระดับหนึ่งนะครับ

ครับเราคาดว่าดูจากการคาดการณ์ว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ให้ความสนใจในกระบวนการที่จะมีส่วนร่วมทางการเมืองในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย นะครับ

จนกระทั่งก่อนวันก่อนวันที่จะถึงวันเลือกตั้งวันนี้นะครับ
อย่างเช่นผม ผมผ่านไปที่ตลาดหมอชิดนะครับ
รถค่อนข้างจะติดมากนะครับตั้งแต่วันศุกร์นะครับ
ก็ทราบว่ามีมีผู้ที่ประสงค์ที่จะกลับภูมิลำเนา
เพื่อใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่อนข้างจะเยอะ
หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งสี่สี่สี่ เราก็ได้รับแจ้งครับ
ขอให้เราเนี่ยไปเจรจากับการรถไฟแห่งประเทศไทย

แต่เราเราเราก็ได้สอบสอบถามไปเหมือนกันนะครับ

ก็คือว่าเนื่องจากกลับภูมิลำเนาไม่ได้
เพราะว่ารถไฟเต็มอะไรต่างพวกนี้นะครับ
สิ่งที่เรารับแจ้งมานะครับเป็นสิ่งที่สอง
จากวันที่ สิบเอ็ด วันที่ สิบเจ็ด มีนาจนกระทั่งมาก่อนถึงวันนี้นะครับจาก

จากการการที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปไปเข้าคิวค่อนข้างจะเยอะนะครับ

ที่อื่นด้วยนะครับ ก็แจ้งมา
ทางเพื่อนๆก็แจ้งมาทางไลน์ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะ
เพราะว่า มีผู้มารอใช้สิทธิ์จำนวนมากนะครับ
และอากาศค่อนข้างจะร้อนด้วยนะครับ
ก็ขอให้กกตได้ได้พิจารณาเรื่องนี้นะครับ

ให้ช่วยบริการลักษณะเดิมเหมือนกันนะครับ
ว่ามีน้ำไหมมีอะไรไหมคอยบริการด้วยนะครับ
ก็คงจะรีบเร่งแก้ไขในปัญหานี้ให้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ
ครู่นะครับผม ครับ ครับ เอ่อเรื่องร้องเรียนนะครับก็คือตอนนี้นะครับ
เป็นเรื่องที่แจ้งเข้ามานะครับห้าสิบสี่เรื่องนะครับ
เรื่องแจกเงิน นะครับจำหน่ายสุราเกินเวลา
ในเวลาที่ห้ามไว้ตามกฎหมายเลือกตั้งหนึ่งเรื่องครับ
โพสต์ข้อความหาเสียงซึ่งจริงๆนะครับ
ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาเมื่อวานนี้จนกระทั่ง สิบแปดนาฬิกาของวันสิ้นสุดวัน
วันนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกาของวันเลือกตั้งเนี่ยนะครับ เราห้ามห้ามหาเสียงอยู่แล้วนะครับ
ก็คือสองสองเรื่องนะครับนะครับ บริษัทไม่ให้หยุดงานหนึ่งเรื่องนะครับ
ก็คงต้องไปไปตรวจสอบหลักฐานอันนี้ ฉีกบัตรเลือกตั้งหนึ่งรายนะครับ
ฝากเตือนไปยังผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ เข้าไปในคูหานะครับ
ผมก็ถือปฏิบัติเมื่อเช้าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งมาเหมือนกันนะครับ
ว่า เข้าไปหลังจากที่รับบัตรเลือกตั้งเข้าไปในคูหาเพื่อจะกาบัตรนะครับ
ผมก็นึกถึงว่าไอ้ที่ผมพูดไว้ก็ต้องค่อยๆอ่านก่อนนะครับ
ดูให้ดีก่อนนะครับว่าบัตรเลือกตั้งเนี่ยมีหมายเลขอะไรบ้าง

แม้จะจำเบอร์ได้ก็ตามนะครับ ก็ดู
เพราะว่ามีทั้งหมายเลข มีมีสัญลักษณ์พรรค มีชื่อพรรคการเมือง
แล้วถึงไปช่องที่กานะครับที่ที่กากบาทเนี่ยนะครับ
ว่าเป็นเป็นชื่อพรรคของเราไหมเป็นหมายเลขที่ตรงกันไหมนะครับ

เพราะว่าจะช้าตรงกระบวนการที่ไปแจ้งตรงบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์นะครับ
และฉีกบัตรเลือกตั้งตอนนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงครับ
เพราะว่ากรรมการประจำหน่วยต้องตรวจสอบเหมือนกันครับ
จากบัตรประชาชนที่มีภาพถ่ายของของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ กับ
ก็ต้องดูดูว่าเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจริงไหมนะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดยินยอมให้ผู้ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง

กรรมการบางหน่วยก็ค่อนข้างจะ strict มากครับ
เรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มันอาจจะช้าบ้างนะครับ ครับผม
ก็กาแล้วก็พับบัตรตามรอยที่เขาพับให้นะครับ

ก็อย่าไปถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งนะครับ

หรือว่ากาผิดแล้วไปฉีกบัตรเลือกตั้ง

ในส่วนตรงนี้ครับมีคนมาใช้สิทธิ์ค่อนข้างจะเยอะครับจากที่เราประเมินว่า แปดสิบและ แปดสิบบวกด้วย ในช่วงเวลาชั่วโมงสุดท้ายอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดมันมีคนมารอ มารอรอใช้สิทธิ์อยู่แล้วใกล้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ถ้าถ้าเกิดมันมีเวลาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงครับ เราจะดำเนินการยังไงแล้วเราอยากเตือนประชาชนยังไงบ้างครับ ครับในบริเวณนะครับ
ในบริเวณที่ที่ที่ที่เลือกตั้งเนี่ยนะครับ

นี่คนที่เขามายังมายืนรออยู่เข้าคิวอยู่เนี่ย

เราคงไม่ไปตัดอย่างนั้นแหละครับ เพราะว่าระเบียบของเราเขียนว่า

แต่จะต้องตัดเวลาที่มาถึงที่บริเวณหน่วยเลือกตั้งเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
ครับผม ครับ ขออนุญาตค่ะ ย้อนกลับไปกรณีที่จังหวัดลำพูน
มีการฉีกบัตรเลือกตั้ง ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเป็นการจงใจหรือเป็นการเข้าใจผิดคะ
ครับตัวนี้เป็นเรื่องกระบวนการสอบสวนของพนักงานสอบสวนสำนักงานของ

เจ้าที่ตำรวจก็จะสอบสวนนะครับว่าการฉีกบัตรนั้นเพราะอะไรนะครับ
เจตนาอะไรหรือไม่อะไรยังไงอันนั้นเป็นเรื่องของคดีอาญานะครับ
เพราะว่ามีโทษทางอาญาคนที่จะรับโทษทางอาญารับผิดทางอาญาก็ต้องทำโดยเจตนาด้วยนะครับ
ทางตำรวจจะต้องไปพิสูจน์เรื่องเจตนาในการฉีกบัตรด้วยนะครับ
ถึงจะนำฟ้องศาลหรือไม่ฟ้องส่งฟ้องศาลหรือไม่ฟ้องศาลอันนี้ต้องพิจารณาเป็นเรื่องกระบวนการสอบสวนคดีอาญาของของของพนักงานสอบสวนสำนักงาน
ครับ มี กระดาษในใน
กระดาษโน้ตของผมที่ถือขึ้นมา ไม่ไม่ผมผมจดมา แต่ว่ามันอยู่ใน ล่าสุด
โอเคครับ จำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะครับ

จริงๆทำทำมาก่อนแล้วไม่ใช่มาตั้งวันนี้นะครับ

จำนวนหน่วยเลือกตั้ง เก้าหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบ หน่วยเลือกตั้งนะครับ ทั่วประเทศครับ
หน่วยเลือกตั้งเนี่ยนะครับเราตั้งไว้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณแปดร้อยคน
อาจจะมากกว่านี้หรืออาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ
ก็คือทันครับ เก้า ชั่วโมงครับผมครับเราคำนวณไปแล้วนะฮะ ครับ
ประมาณครับเราคำนวณหน่วยละแปดร้อยคนนะครับในการอำนวยความสะดวกครับ
แต่ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับทยอยไปก็ได้นะครับเพราะว่า ช่วงเช้านี่ค่อนข้างจะไปรอตั้งแต่ก่อนเปิดหีบอีกค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับผม
ครับ ครับอีกรอบหนึ่งกี่โมงครับท่านพอพอประชาสัมพันธ์ครับ
กี่โมงครับ รอบต่อไป หกโมงเย็นเจอกันอีกรอบนะครับ ยกเว้นมีเหตุพิเศษอะไรแล้วผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีครับ